ไปทานของหวานกันต่อดีกว่านะคะ

ที่ตลาดตลาดสวรรคโลกค่ะ

บอกเลยว่าร้านนี้ถ้าใครได้ลิ้มลองแล้วต้องติดใจ

เพราะว่าเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับที่เป็นสูตรเฉพาะไม่เหมือนใครนะคะ

แล้วก็กลิ่นนี่หอมอร่อยนะคะ

ที่จะมีการผสมน้ำดอกอัญชันให้ทำเป็นตัวขนม

มีเผือกนึ่งมีแปะก๊วยนะคะโอ้โห
ทานแล้วแบบละมุนละมุนเหลือเกิน

ถ้วยแค่นี้ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ

เอาไปคุยกับเจ้าของร้านแม่มนต์ขนมไทยกันหน่อยค่ะ
ผสมด้วยดอกอัญชัน เป็นสมุนไพรนะครับ รสชาติดีแตกต่างกับที่อื่นแน่ ที่อื่นเขาจะเป็นแป้งข้าว

แล้วนอกจากนี้ยังมีขนมปลากิมไข่เต่าด้วยนะ

ข้าวเหนียวดำลำไยมะพร้าวอ่อน
มีกล้วยหักมุกเชื่อมก็มี

ลาดกะทิลงไป ต่อจิตต่อใจ

อย่างละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคุณคะ
เอาเป็นว่าใครอยากสั่งอยากจะทานโทรตอนนี้ก็ได้เลยนะ

ถนนกสิกรไทยสาขาสวรรคโลก

เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้า

อะไรนะแปะก๊วยใช่ไหมเหลือง

แน่นด้วยสูตรเฉพาะด้วย
บัวลอยนะโอ้โหบัวลอยเจ็ดเซียน